วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่ง
บางบัวทองนนทบุรีนะ ใช่ค่ะตกออกตกใจกันหมดเลยอะ
มีรถคันหนึ่งตกลงมาจากลานจอดรถอ๋อภาพในที่เกิดเหตุนี่ฮะ
โอ้โห หงายท้องลงมาเลยแล้วยับเยินนะคะ น่ากลัวมาก
คนขับบาดเจ็บนะฮะ เจ็บหนักนะครับแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ค่ะ
นี่เห็นกำแพงของลานจอดรถไหมครับ ชั้นสองใช่ไหมหรือชั้นสาม
สาม ชั้นสามนะฮะ คือเห็นอย่างนี้เนี่ย ชั้นสาม
มันก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ถอยลงมาแล้วพุ่งชน นั่นน่ะสิ
กำแพงของลานจอดรถตกลงมาหรือว่า พุ่งด้านหน้าเสยเข้ามาหรืออะไรยังไง
เออ มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถนะครับทุกผู้ชมครับ
ด้านในนะนี่ฮะ รถคันนี้ชนปึ้ง ยังค้างอยู่นะ โอ้ ค่ะ
แต่กำแพงเนี่ยตกลงไปแล้ว อ่า พังแล้วนะกำแพง
นี่เขาเขาก็พยายามถอยขึ้นมานะฮะ และถอยขึ้นไปได้นะฮะ ค่ะ แล้ว
เออก็ดูแล้วก็ไม่น่าตก มันก็น่าจะจบที่กำแพงพัง
กล้องวงจรปิดของลานจอดรถตรงนี้เนี่ยในชั้นนี้เนี่ย
พอรถเขาถอยขึ้นไปแล้วนะคุณรัชพร จะมีนี่ นี่นี่คนมาดู
เจ้าหน้าที่ของห้างเขาขี่จักรยานยนต์มาดูเขาได้ยินเสียง ค่ะ
เสียงรถเร่งเร่งเครื่องเสียงดังเสียงดังโครมเข้ามาดู
กำแพงมัน พังถล่มลงไป เอ๊ะแล้วรถอะ เขาก็ขี่จักรยานยนต์วนดู เออ
เพื่อจะหาว่าเอ๊ะรถคันนั้นอยู่ไหน ไม่เจอรถนะฮะ ค่ะ อ้าว
แต่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะมันจะมีภาพแบบจังหวะเสี้ยววินาที
ดูนะฮะนี่ เฮ้ย เดี๋ยว คือกล้องวงจรปิดที่ต้นฉบับที่ได้มา
เขาอาจจะสปีดมาหรือว่ารถขับเร็วมากหรืออะไรยังไงไม่รู้ ค่ะแต่
เอาเป็นว่ารถคันนี้เนี่ย ขับลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พุ่งลงจากตึกไปเลย
ก็คิดไปอีกทางแล้วนะว่าเอ๊ะหรือเขาตั้งใจหรือเปล่า ทีแรกคิดว่า
อุบัติเหตุ หรือก็อาจจะอุบัติเหตุนั่นแหละ แต่มันเกิดอะไรขึ้น ในรอบที่สอง
นะคะ ใช่ นี่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ เป็นลานจอดรถ
ของห้างแห่งหนึ่งนะฮะอยู่บนชั้นสามนะครับห้างแห่งนี้อยู่ที่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ หลังเกิดเหตุสพบางบัวทอง
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับรถเก๋งคันนี้ ตกลงมา นี่ พลิกคว่ำหงาย
ล้อชี้ฟ้าอยู่นี่นะฮะ กำแพงจอดรถชั้นสามนี่มีร่องรอยถูกชนเสียหายนะครับ
ความกว้างประมาณสี่เมตรนะฮะส่วนความสูงที่ตกลงมาเนี่ย ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร
พนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างนะครับบอกว่าเข้าเวรอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงรถเร่งเครื่องเสียงดัง
แล้วมีเสียงเหมือนกับอะไรชนกำแพงของอาคารลานจอดรถ ก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุมาถึง ไม่เจอรถ
ไม่เห็นรถ แต่เห็นกำแพงเนี่ยของลานจอดรถเนี่ย พังถล่มลงไป เขาก็เลยขี่จักรยานยนต์
เพื่อตรวจสอบว่าเอ๊ะมีรถอยู่ที่ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะมองลงไปข้างล่างเนี่ย ค่ะ
ไม่มีรถตกลงไป แล้วอยู่ดีๆรถคันนี้ ก็พุ่งตกลงไป สภ.อืม บางบัวทองบอกว่า
คนขับรถเป็นผู้ชายนะฮะ ได้รับบาดเจ็บนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำเขาอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น
อุบัติเหตุผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงหรือ ตั้งใจจะก่อเหตุ ค่ะอืม
กล้องวงจรปิดคือหลักฐานนะครับทุกผู้ชมครับมีสองรอบนะ รอบแรกติดค้างอยู่ สองรอบค่ะ
ถอยหลังขึ้นไปได้ นี่อันนี้รอบแรกปึ้งกำแพงพังลงไปแล้ว ค้างอยู่ตรงที่ขั้น ค่ะ
รอบนึงเนี่ยอันนี้แปลกใจเหมือนกัน แล้วดูตอนที่ลงไปรอบสอง รอบสองนี่ถ้ากระพริบตา
ก็คือดูไม่ทันนะคะ พุ่งไปแบบ ไปเลยอะตกลงไปเลย
บอกว่าลูกชายอายุประมาณยี่สิบกว่าเกือบสามสิบ
หลังจากทราบเรื่องของลูกชายขับรถเก๋งพุ่งชนผนังกั้นอาคารลานจอดรถชั้น
ของห้างที่บางบัวทองนนทบุรีเนี่ย แม่ก็มาตรวจสอบนะฮะ
แม่บอกว่าตอนนี้อาการของลูกชายปลอดภัยแล้วสาเหตุที่ลูกชายขับรถ
พุ่งชนกำแพงกั้นของลานจอดรถ แล้วรถก็ตกลงไป
แม่บอกว่าน่าจะมาจากสองสาเหตุนะครับ หนึ่งก็คือลูกชายเพิ่งหัดขับรถได้ไม่นาน
อาจจะยังไม่ชำนาญเรื่องการขับรถ อาจมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือคุณแม่บอกว่าอาจจะเป็นจากความเครียดหรือเปล่า
เนื่องจากลูกชายเนี่ยตกงาน และยังหางานทำไม่ได้
ส่วนเรื่องของอาคารจอดรถนี่เห็นโอ้โหไม่รู้เลือดหรือน้ำมันหรืออะไรนะ นั่นน่ะสิ

ถ้าเป็นเลือดนี่ก็คือขนลุกแล้วอะค่ะ
ส่วนอาคารจอดรถที่พังเสียหายพังถล่มลงมาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดกันต่อไป
สำหรับคนเจ็บหรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์
หลักฐานกล้องวงจรปิดก็จะเป็นหลักฐานที่จะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันต้องมีความเสียหายของทางห้างเขาที่ต้องไปชดใช้ไปซ่อมไปเยียวยาให้เขาด้วยฮะ